เมื่อวานนี้ พาไปดูกันหน่อยแล้วพาไปสอบถามสองลุง
สลับร่างพลิกคั่วเราไปถามทางพลเอกประยุทธ์
จันโอชาค่ะแล้วก็มาพร้อมกับภริยานะคะ
เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ทำบุญตักบาท
หลังจากเสร็จพิธีค่ะก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร

เมื่อวานนี้คุยกับน้องนักข่าวจริงแต่ตอนเช้าเลยนะ
ว่าวันนี้สีหน้าสีตาลุงตู่ดูสดใส

หลังมาดูท่านสีหน้าสีตาเนี่ยแจ่มใส สดใสขึ้นเออเนี่ยยิ้ม ตลอดผ่อนคลายเออ
ใช่ค่ะ คือบางคนก็ไปจับสังเกตแหละ บอกว่าตั้งแต่การบอกว่าวางมือทางการเมืองแล้ว
ดูอาจจะไม่เครียดไม่กดดันอะไรหรือเปล่า
อีกลุงหนึ่งบ้างค่ะคุณผู้ชม ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกเนี่ยนะคะ
นักข่าวก็ต้องไปถามแหละไม่ตอบทุกคำถามค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของกระแสข่าวพักร่วมรัฐบาลไปคุยกับคุณทักษิณ
แล้วก็ถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะพลังประชารัฐล่ะคะลุงป้อม
มีการส่งตัวแทนไหมมีการส่งตัวแทนไปพูดคุยหรือเปล่า

พรรคพลังประชารัฐได้มีบินไปคุยไหมครับตัวแทนรัฐบาล

ว่าทางท่านเตรียมที่จะร่วมกับพรรคเพื่อไทยอันนี้จริงไหมคะท่าน ที่บอกว่าไปบิ๊กดีไปบิ๊กดี มาค่ะ ท่าน คะการร่วม รัฐบาลค่ะ อันนี้ ข้อ

พร้อมร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยไหมครับ

หันมองหน้ามองตานักข่าวแหละแต่ว่าไม่ตอบ
แล้วก็ค่อยเดินเดินเดินเดินแล้วก็ขึ้นรถไปนะคะ
คือชัดเจนแหละไม่ตอบอะไรเลย
ไม่พยักหน้าไม่สายหัวอะไรด้วยนะคะ
อีกคนนึงอะคุณอนุทินคุณอนุทินภูมิใจไทยเนี่ย
ตอบไหมเกี่ยวกับเรื่องพักอันดับสาม
ที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะคะ

คุณอนุทินก็เลยบอกเดี๋ยวไว้รอวันราชการ
วันราชการวันที่สามใช่ไหม

วันที่ยี่สิบเก้า โอ้โหก็จะวันที่สาม

คุณทรงศักดิ์ทองศรีรองหัวหน้าภูมิใจไทย

แล้วมีการบูมด้วยนะ

พลังประชารัฐ อ๋อ สอง อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ในสามนี่ก็อยู่ในสูตรการจัดตั้งรัฐบาลนะที่มีเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเป็นแกนนำ
ใช่หลังจากที่เขาบูมกันแบบนี้เรียบร้อยแล้วสักพักหนึ่งคุณอนุทินเดินมา
ก็มาก็หัวเราะอารมณ์ดีค่ะ และเห็นบอกว่ามีการนี่ตอนที่คุณอนุทินมาถึงนะ
แล้วมีอยู่ช่วงที่คุณสาธิตเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคุณสาธิตเหมือนกับชูสองนิ้วอะ
คุณสาธิตชูสองนิ้วให้แล้วก็พอชูสองนิ้วว่าเอ๊ะนี่นี่ เป่ายิงฉุบ
อะไรอะกรรไกรค้อนกระดาษหรือยังไงอะ แล้วยกนิ้วเยี่ยมอะดูช่วงนี้หน่อยละกันค่ะ
เขาไม่ส่งด้วยเนี่ยนี่เขาใจดีจะตายเนี่ยเขาเข้าใจ ถามลูกพี่ใหญ่ส่งไหม พี่ใหญ่มาแล้ว ง่วงหน้าผ่องมากเลย
ดอมไม่น่าจะใช่ เริ่มด้วยนี่แล้วก็นี่ แล้วก็นี่

เออสองศูนย์ห้า หมายถึงอะไร

คือถ้าเอาตามเดิมแปดพรรคร่วมเนี่ย หนึ่งแปดแปด

ของเดิม หนึ่งแปดแปด ของฝั่งนี้นะ ฝั่งขั้วรัฐบาลเดิม หนึ่งแปดแปด
ถ้าไปอีก สองศูนย์ห้า ก็คืออีกเท่าไหร่อะ โอ้โห

เอ๊ะมันจะสื่อถึงอะไรคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนแรกเราก็นี่ไงเป็นกันไกลค้อนกระดาษหรือเปล่า
แต่พอมานั่งคิดอีกทีนึงมันไม่น่าจะใช่หรือเปล่า
หรือเขาก็รู้แหละว่านักข่าวจับตาอยู่

ก็เลยทำให้มันกลายเป็นประเด็นหรือยังไง

บอกว่าที่ล้อมวงคุยมันไม่มีอะไร
คุยกันเล่นสนุกคลายเครียดเฉย
แล้วยิ่งคุณอนุทินทำท่านั้นไม่ได้มีอะไร

เนี่ยค่ะหลังจากที่พลังประชารัฐคุยกับเพื่อไทยเนี่ย
ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมที่เป็นการตัดสินใจของเพื่อไทยนะ
อย่าเดาอะไรเลยนักข่าวอย่าเดาอะไรกันเกินเหตุ
ตอนนี้ทุกคนรอดูสถานการณ์
สถานการณ์ก็เปลี่ยนรายชั่วโมงไม่ใช่รายวัน
อันนี้ใช่ รวมถึงไม่ขอเดาข่าวที่คุณธนาธรเนี่ยไปฮ่องกงไปคุยกับคุณทักษิณเพราะอะไรอะคะทำไมคุณสันติถึงไม่อยากเดา เพราะว่าไม่อยากหน้าแตก คุณสันติทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ค่ะอ๋อ